เพื่อคนไทย

วันนี้นะฮะเราได้เข้าไปล้วงลึก

แต่ละคนใช้รองเท้าแบบไหนกันบ้างครับ

ครับก็วันนี้ผมจะมาแนะนำ
สามอาวุธคู่ใจของนักเตะทีมชาติไทย

เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีความนุ่ม
แต่ยังคงความกระชับอยู่

เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ

มีการเล่นผ่านทุกสภาพอากาศ

ลดประสิทธิภาพการออกบอลการส่งบอลไปได้เลยนะครับ

ไม่เกิดผลต่อเวลาเจอฝน

จะเป็นตะข่าย ช่วยรับในการดูดบอลเพื่อให้อยู่เท้ามากยิ่งขึ้นนะครับ
ซึ่งพื้นตัวนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะว่าน้ำหนักเบาและมีความยืดหยุ่นสูง
อย่างนี้จะเป็นปุ่มใบมีดและปุ่มกลม ซึ่งออกแบบเอกลักษณ์ในการเคลื่อนไหวรอบตัว สามร้อยหกสิบ องศา
เราจะเห็นว่าเขาเคลื่อนที่ระยะสั้นระยะใกล้ๆเนี่ยได้คล่องแคล่วและเร็วมาก
ซึ่งทำให้เจ้าเจเนี่ยพัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นมาตลอด
คนสุดท้ายกัปตันทีมของเรานะครับ

ตัวนี้หรือว่าที่มุ้ยเจ้ามุ้ยชอบใส่คือ Mercurial Vapor สิบ นั้น
เป็นรองเท้าสายสปีดที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของโลก
ด้วยความที่มีน้ำหนักเบาและเทคโนโลยีการ ผลิตที่พัฒนาขึ้นมาตลอด
ซึ่งช่วยให้กับทั้งตำแหน่งกองหน้าหรือปีกที่ต้องการใช้ความเร็ว
ซึ่งช่วงข้างเท้าด้านนอกของเขาเนี่ย จะเป็นเป็นลายนูนๆ
ซึ่งจะมีช่องว่างแล้วก็ ทำปฏิกิริยากับลม
ทั้งข้างเท้าด้านในและด้านนอก
นะครับ ก็นักเตะส่วนใหญ่ที่ใช้ก็จะเป็นพวกนักเตะเกมรุก
ซึ่งจะช่วยในการเกาะในการถีบตัวออกไปเอาบอลให้เร็วกว่ากองหลังหรือฝ่ายตรงข้าม
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าการขยับของมุ้ยธีรศิลป์แดงดามักจะมีผลไปสู่การทำประตูของเขานั่นเองนะครับ
ครับสำหรับแฟนๆที่อยากจะเข้ามาทดลองอาวุธคู่ใจต่างๆที่นักฟุตบอลระดับโลก
หรือนักเตะไทยที่พาคว้าแชมป์เอซูซูกิคัพเนี่ยก็เข้ามาลองกันได้ที่
เข้ามาลองก่อนเพื่อเป็นการตัดสินใจที่เหมาะสมที่สุดและเข้ากับคุณมากที่สุดครับ
เป็นไงฮะท่านผู้ชมครับรองเท้าสตาร์ทนะครับของเหล่าทัพช้างศึกไทยนะครับ
อาวุธคู่ใจของพวกเขานะครับโอ้โหเห็นแล้วเนี่ยโอ้โหน้ำลายไหลเลยนะครับ
อยากจะได้ทั้งนั้นเลยสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะแต่ละคู่เนี่ย
ก็เหมาะในแต่ละแบบแต่ละคนนะครับแต่ละสไตล์นะครับแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนนะฮะ
แต่ว่ารองเท้าสตาร์ทเนี่ยสมัยนี้กับสมัยก่อนเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
วันนี้นะฮะต้องให้โค้ชซิโก้ซึ่งเป็นพิธีกรคู่ใจของผมเนี่ยฮะ
ได้มาเล่านะฮะเรื่องราวของสตั๊ดเมื่อหลายสิบปีก่อนสมัยที่
สิ่งที่จำเป็นสำหรับนักฟุตบอลอีกอย่างหนึ่งก็คือรองเท้า
คู่เดียวนะครับจริงแล้วเนี่ยนักฟุตบอลเนี่ยควรจะต้องมีอย่างน้อย
ก็คือสองประเภทหรือสามประเภทนะครับ
หนึ่งก็คือปุ่มยางธรรมดา
ถ้าปุ่มยางธรรมดาก็เล่นสนามย่าได้นะครับ
สองก็คือปุ่มไขนะครับหกปุ่มเรียกว่าหกปุ่มนะครับ
วันนี้ก็จะต้องใช้ ในสนามที่แฉะแล้วก็ฝนตก
แล้วก็ที่สามก็คือย่าเทียม
แต่บ้านเราก็จะเป็นเขาเรียกว่าร้อยปุ่ม
ร้อยปุ่มก็คือมันจะช่วยในการเรื่องของซอฟต์
และความแข็งของพื้นย่าเทียมด้วย
เราก็ต้องเลือกดูด้วยว่าเราถนัดยี่ห้ออะไร นะ
ไซส์จะต้องแบบพอเหมาะพอดีนะ
บางคนไม่ใช่หลวมเกินไปหรือครับเกินไป
ถ้าคับเกินไปมันก็จะบีบนิ้วนะครับ
เล็บก็จะมีโอกาสที่จะช้ำแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าห้อเลือด
แล้วก็ในอนาคตก็จะแบบหลุดนะครับ
หรือถ้ามันแน่นเกินไปเนี่ยมันก็จะทำให้กัดส้นรองเท้านะครับ
มันก็จะเป็นผลกระทบต่อการเล่นได้นะครับ
แล้วก็ยี่ห้อของรองเท้าก็จะมีความแตกต่างกัน
บางคนเท้าแบน บางคนเท้าเรียว แหลม นะครับ

บางคนเท้าไม่เท่ากัน เท้าซ้ายกับเท้าขวาไม่เท่ากันนะก็ต้อง

สิ่งที่อยากแนะนำน้องเพราะว่าในบ้านเราเนี่ยฝนตก
เรายังใช้ปุ่มยางอยู่นะปุ่มยางธรรมดาเนี่ยมันจะลื่นนะ
เห็นได้ว่าทำไมต่างชาติเนี่ยต่างประเทศนะเขาพอฝนตก
หรือสนามเปียกเนี่ยเขาจะใส่หกปุ่มมันจะเกาะ
เกาะพื้นได้ดีเห็นได้ว่าเวลาเราเลี้ยงไปเข้าไปยิงแล้วเราลื่น
เสียโอกาสแล้วเหลือกองหลังจะป้องกันนะครับ
คู่ต่อสู้ใส่หกปุ่มเลี้ยงกระชากจิ้มไปข้างหน้า

เขาเรียกว่าแพ้ตั้งแต่เทคนิคเรื่องของอุปกรณ์นะครับ
หกปุ่มจะต้องมีบางครั้ง เด็กของเราอาจจะไม่มีความชำนาญ
เพราะไม่ได้ค่อยได้ใส่ซ้อม เวลาไปใส่นานๆทีก็จะเตะตะตุ่มบ้าง
หรือมีความที่ว่าไม่ชินบ้างฉะนั้นต้องต้องสลับใส่สม่ำเสมอนะครับ
สำหรับรองเท้าสตาร์ทนะครับก็จะมีสีสันมีเขาเรียกว่าหลากหลาย
มีแฟชั่นเดี๋ยวนี้ฮิตกันมากสมัยก่อน ถ้าเป็นสี ก็มีสีดำ เป็นหลัก
หรือไม่ก็จะเป็นสีขาวไปเลยนะฮะมีคลิปอะไรบ้างสีต่างแค่นั้นเอง
แต่วันนี้นะครับวันนี้นะ ทุกยี่ห้อนะครับทุกประเภทนะครับ
โอ้โหเปลี่ยนกันเหมือนกับนาฬิกา เดี๋ยวมีสีเหลืองสีส้มสีเขียวสีแดงสีม่วง นะครับ
ขึ้นอยู่ความมั่นใจบางคนเป็นแฟชั่นก็คือใส่สตาร์ทคนละสี
ข้างซ้ายใส่สีหนึ่งข้างขวาใส่สีหนึ่ง
เรียกว่าเป็นเรื่องของโชคลาภก็แล้วแต่นะครับ
แต่ยังไม่เคยเห็นใครนะฮะใส่รองเท้าคนละสีคนละข้างแล้ว
ยี่ห้อคนละยี่ห้อยังไม่เคยเห็นนะครับ
กับนะฮะสารพันเรื่องราวที่เกี่ยวกับฟุตบอล

วันนี้ฮะเป็นวันสำคัญเลยอีกวันหนึ่งนะครับ
ที่จะมีนะครับนักเตะนะครับหรือว่านักฟุตบอลทีมชาติไทย มาแนะนำเรื่องอาวุธคู่กาย
รวมไปถึงนะครับการเลือกซื้อรองเท้าในแต่ละแบบนะครับว่ามันจะเหมาะสมนะครับ
ที่จะใช้ในสถานการณ์แบบไหนกันบ้างนะฮะ
ใครที่กำลังมองหารองเท้าคู่ใหม่อยู่นะครับ รวมไปถึงน้องๆ หนูๆ นะครับ
เดี๋ยวสักครู่เดียวช่วงหน้ากลับมาดูกันครับ
รองเท้าที่เหมาะกับน้องๆเป็นรองเท้าที่ใส่แล้วรู้สึกดี
แล้วก็คิดว่าเรามั่นใจแล้วก็ไม่เจ็บเท้าแล้วก็เราก็เล่นฟุตบอลได้ค่อนข้างดี

เชียร์บอลไทยกับซิโก้